คุณผู้ชมฮะตอนนี้มีเรื่องราวดีมาบอกคุณผู้ชมกันนะครับ
เพราะว่าภาคธุรกิจต่างหันมาใส่ใจการทำธุรกิจแบบรักโลกนะฮะ
ทำให้ธนาคารพาณิชย์ร่วมเดินหน้าผลักดันให้เรื่องนี้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณธัญพรครองยุทธ์ฮะ
การขับเคลื่อนด้านสิ่งแวดล้อมกลายเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ธนาคารหันมาให้ความสำคัญ
และขยายผลต่อสู่สินเชื่อสีเขียวและสีฟ้า
ปล่อยสินเชื่อไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
และปีนี้ตั้งเป้าปล่อยเพิ่มอีกไม่น้อยกว่า เก้าพัน ล้านบาท
ผลักดันให้เกิดธุรกิจยั่งยืนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
สิ่งที่เราควรทำมากกว่าคือสนับสนุนให้อุตสาหกรรมที่เขาปล่อยเยอะเนี่ย
ทำยังไงให้เขาปล่อยลดลงได้ โดยเราเป็นตัวกลางในการตั้งแต่เริ่ม
สามารถที่จะปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ลดน้อยลงนะครับ
ผู้ประกอบการเองก็เร่งปรับแผนธุรกิจรับกระแสความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม
เพิ่มแต้มต่อทางการแข่งขันและโอกาสขยายตลาดสร้างรายได้
โดยทิศทางที่ทางภาคการเงินจะเดินเดินไปแล้วกัน
ครับก็คงเอาเรื่องของความยั่งยืนเข้ามาเป็นจุดหนึ่งในการพิจารณาเรื่องของ
การหาแหล่งเงิน การให้แหล่งเงินอะไรพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ

อนาคตการหาแหล่งเงินก็อาจจะยากขึ้นเรื่อยๆอีก
ธนาคารเป็นอีกหนึ่งจุดเชื่อมโยงสำคัญค่ะที่จะผลักดันสู่การทำธุรกิจยั่งยืนได้นะคะ
ไม่ใช่เพียงเพื่อแค่สินเชื่อที่มีคุณภาพดีเท่านั้นค่ะ
แต่ยังส่งผลดีต่อโลกแห่งอนาคตที่เราจะส่งต่อสู่ลูกหลานด้วย
ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพธัญพรครองยุทธ
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงานค่ะ